คุณผู้ชมครับไปดูเหตุนี้ฮะ ไปดูชาวบ้านโนนเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
คุณผู้ชมดูนะว่าที่ชาวบ้านเขาร้องเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าอันนี้ แยกธนบัตรหรือยักยอกธนบัตรครับ
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยเรามีลูกศรนำสายตาให้แล้ว
ว่าเขาเนี่ยตั้งใจแยกธนบัตร หรือว่ายักยอกธนบัตร
กล้องวงจรปิดจับภาพคณะกรรมการบริหารคำชโนธบ้านดุงอุดรธานีนั่งล้อมวงกันนับเงินนะครับ

คุณผู้ชมครับมีบางจังหวะกรรมการท่านหนึ่งดึงเงินลงไปใต้โต๊ะใส่ตะก้าที่วางอยู่ข้างล่าง
จะแยกมั้งนะจะแยกชนิดธนบัตรหรือเปล่า
แต่ว่าชาวบ้านโนนเมืองหมู่สิบเอ็ดตะบนบ้านม่วงนะครับ
นำเอกสารมายื่นร้องเรียนต่อในอำเภอบ้านดุงครับ
ขอให้เปลี่ยนกรรมการบริหารคำชโนธชุดปัจจุบัน
อันนี้เป็นเหตุการณ์อีกวันหนึ่งคุณผู้ชมนะครับ
เป็นเหตุการณ์อีกวันหนึ่งที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูและเปรียบเทียบ
คือชาวบ้านบอกว่านี่แหละครับ
มันทำแบบนี้มันไม่โปร่งใสไม่สบายใจมันเป็นเงินบริจาค นะฮะ
คือบริจาคด้วยแล้วก็มีการขายเหรียญปู่ย่าคู่บารมีด้วย
แล้วก็มีการตั้งโต๊ะเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
บริเวณลานบวงสวงเนี่ยแล้วก็การก่อสร้างสิ่งต่างที่บุกลุก
บุกลุกสิ่งแวดล้อมในคำชโนธนี่คือข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ

ตัวแทนชาวบ้านเรียกร้องให้นำคณะกรรมการชุดนี้ออกไปทั้งหมดเลย
แล้วเดี๋ยวชาวบ้านจะมาบริหารกันเอง
และต้องการทราบข้อได้จริงเรื่องยักยอกเงินหรือเปล่า
ทำมานานหรือยังฟังตัวแทนชาวบ้านหน่อยครับ
ผู้จัดการคำชโนธยืนยันว่าโอ้โหบริหารจัดการโปร่งใสคุณ
ทำตามระเบียบข้อบังคับแล้วก็พื้นที่คำชโนธก็มีกล้องวงจรปิดทุกจุดน่ะ

แล้วก็บริเวณตู้รับบริจาคเงินทั้งหมดหกตู้
มีคณะกรรมการดูแลห้าหกคน
ในจำนวนนี้จะมีคนรู้รหัสคนเดียวเท่านั้น
แล้วก็มีตัวแทนอศถือกุญแจอีกหนึ่งคน
ซึ่งตู้บริจาคครับตู้บริจาค ปากนาคเนี่ยจะตรวจนับเงินทุกวัน
ส่วนตู้อื่นนะครับจะนับเงินทุกวันศุกร์ครับ
แล้วก็มีพนักงานธนาคารมารับเงินไป
หลังจากนี้ครับจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการ
ร่วมหารือแก้ปัญหา
เข้มงวดเรื่องความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับ
ย้ำว่าใครที่ไม่ซื่อสัตว์ต่อพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็
จะมีอันเป็นไปทุกลายครับ